น้ำแข็งดอม พูดกันจริงฮะ
สมมุติว่าพี่เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
ดอมเป็นพักร่วม น้ำแข็งเป็นพักร่วม ครับ
พี่ก็บอกว่าคุณดอมคุณน้ำแข็งครับ

แล้วเดี๋ยวค่อยจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีกัน

ดอมเอาไหม?

รู้แย้มแล้วว่าจะได้สี่บวกสี่

ไม่รู้เขาอาจจะคิดตัวเลขดีดเอาไหม
ขณะที่ชาติไทยพัฒนาบอกจริงแล้วตามประเพณี
ประเพณีเขาก็ต้องคุยกันให้จบก่อนหรือเปล่า
ก็อันนี้มันอาจจะไม่ตามประเพณีไงพี่

อ่าผมพาดหัวจริงนะ เห็นบอกโควต้าได้ได้สี่

อยู่นี่ทำไมวะเนี่ย เอาอีกอันเปล่า
นี่คือบรรยากาศที่พักภูมิใจไทยอะไรเบิร์ต
อะไรไหนบอกคุยเรื่องจัดตั้งรัฐบาล

ก็ติดคออยู่นะ ไข่มันจะฝืดๆเฮ้ยแต่

ภูมิใจไทยครับคุณผู้ชมครับประชุมกัน

นักข่าวตามพักนักข่าวประจำพัก
นะครับก็นักข่าวเขากินขนมไข่อยู่

พอกินเสร็จปั๊บโอ้โหนักข่าวก็ไวทายาท

ทุกฝ่ายทุกพักก็แสดงความเห็นออกมาในแนวนี้ไม่ใช่หรือ
เมื่อถามว่าภูมิใจไทยได้โคต้ารัฐมนตรีเท่าไหร่
คุณอนุทินเบื้องต้นเขาบอกว่าเบื้องต้นน่าจะได้สี่บวกสี่
บวกสี่คืออะไรเบิร์ตบอกให้ชาวบ้านเข้าใจหน่อย
รัฐมนตรีว่าการกับสี่รัฐมนตรีช่วยครับนะ
ส่วนนัดพูดคุยกับภูมิใจขออภัย
ภูมิใจไทยจะนัดพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ในการแบ่งโคต้ารัฐมนตรีวันไหน
ก็คิดว่า หนึ่งถึงสอง วันน่าจะเริ่มหารือกันนะครับ

ภูมิใจไทยต้องการกระทรวงเดิมหรือเปล่า
คุณอนุทินบอกว่าตอนไปหาเสียง
เราก็เอาผลงานจากกระทรวงเดิมที่เราเคยทำงาน
ไปนำเสนอ ถ้าได้กลับไปทำงานในกระทรวงมันก็ต่อเนื่องใช่ไหมล่ะ มันต่อเนื่องใช่ไหมล่ะค่ะ อ๋อ
ไม่ต้องไปทำความรู้จักกับข้าราชการไม่ต้องมอบนโยบายใหม่กันทั้งดุ้น
นี่ผมอธิบายเพิ่มเติมไปนะฮะแต่อย่าบอกว่าห้ามอยู่กระทรวงเดิม
เพราะไม่โปร่งใสใครพูดแบบนั้นไม่ถูกต้อง

เพราะที่ผ่านมาเราทุ่มเททำงาน
ไม่มีปัญหาเรื่องความโปร่งใสเลย

ก็ต้องไม่ใช่เพราะเหตุผลนี้
อย่ามาหาว่าจะไปต่อยอดเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างนี้
อย่าอย่าอย่าพูดอย่างนี้คุณอนุทินบอกไม่พอใจนะ

ไปดูชาติไทยพัฒนาบ้างนะครับพี่ท็อปนะว่า
ราวุศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาเปิดเผยว่า
เรื่องการแบ่งโคต้ารัฐมนตรีขณะนี้ยังไม่ได้คุยกัน
คงต้องตอบ อะไรมากไม่ได้หมายถึงนักข่าวที่ถามต้องตอบอะไรมากไม่ได้
แต่ตามประเพณีที่เชื่อว่าทุกฝ่ายทราบกันดี
พอรู้ว่าสอสอฝั่งรัฐบาลมีเท่าไหร่ก็หารด้วย สามสิบห้า
ซึ่งเป็นการสามสิบห้าคืออะไรคือตำแหน่งรัฐมนตรีครับครับ
ซึ่งเป็นการหาเลขตามปกติ นะก็จะได้รู้ว่าเป็นแบบไหน
ทุกฝ่ายก็ต้องมาคุยกันก่อนแต่วันนี้ยังไม่มีการพูดคุยกัน
ส่วนกระแสข่าวว่าไม่พอใจกับโผเก้าอี้รัฐมนตรีนั้น
ชาติพัฒนานะครับชาติไทยพัฒนาขออภัย
ชาติไทยพัฒนาเป็นพักเล็ก
ท็อปบอกว่าพูดไปก็คงจะไม่เหมาะครับ
เตรียมเนื้อเตรียมตัวครับมีสิบเสียงครับ
นี่คือวราวุฒิศิลปะอาชาครับ